สงสัยหัวเทียนบอก
โอ้โหวิ่งป่าลาบเลยนะ

คุณลุงโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่ท่านหนึ่งค่ะ

ก็เข้าไปในร้านขายอะไหล่รถยนต์แบบนี้
นี่นะคะนี่นะคะผู้ก่อเหตุที่ลูกศรเชียค่ะ
ตอนแรกสั่งหัวเทียนเจ้าของก็ไปหาหัวเทียน

พอหัวเทียนเสร็จปุ๊บก็เอาอย่างนู่นอย่างนี้อย่างนั้นอีก

จังหวะที่เจ้าของหันไปหยิบ
ไหล่ที่แกอยากจะได้
ปรากฏว่าสิ่งที่ลุงคนนี้ทำคือ
วงกลมสีแดงนั้นท่านโฟกัสให้ดีนะคะ
ฉกไปเลยแล้วก็ทำเนียนค่ะ
เดินออกไปจากร้าน

นี่แหละค่ะแล้วแกไปขึ้นแท็กซี่นะคะ
คันหนึ่งที่จอดไว้แท็กซี่
ลักษณะเป็นสีเขียวเหลือง
ขับออกไปคันนี้ค่ะคุณผู้ชมป้ายชัดไหมก๊อฟ
ก็น่าจะเห็นชัดอยู่นะฮะ
นี่นะคะแล้วก็ออกไปเลยนะคะ
ทีนี้ทางเจ้าของร้านนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก

ใครเคยพบเห็นคนขับแท็กซี่คนนี้
ช่วยบอกเขาด้วยหยิบหัวเทียนไป

หากไม่มาจ่ายจะไปแจ้งความดำเนินคดี
เป็นคดีอาญายอมความไม่ได้นะจ๊ะ
แม่ อืม เออ นะฮะ แต่คุณลุงไม่ยอม นั่นแหละเห็นไหม สงสัยหัวเทียนบอด อืม นะฮะ
มองสูงหน่อยมีกล้องอยู่ เนาะ นะฮะ มี กล้อง